จะบอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยนะ

จากเรื่องราวต่างมากมายกลายเป็นบทเพลงมากมายที่ออกมาเลย

คุณผู้ชมค่ะเพลงนี้แหละเพลงรักควรมีแค่สองคน
Featuring กันสองคน ใช่ อะพี่แจ๊ควันนี้เธอรับบทเป็นเมียน้อย ฉันจะรับบทเป็นเมียหลวง

กับเพลงรักควรมีสองคนค่ะ

ท่อนสองท่อนโอ้โหไปฟังเอาดิ
ชอบแบบการที่จะเอานักร้องสองคนมา
หนูคิดว่าเพลงนี้มันอาจจะเข้ากับหลายคน
ที่แบบเหมือนเหมือนคนนี้ก็จะเป็นเมียหลวง

เหมือนปลุกใจให้กับทีมเมียที่แบบ
กำลังโดนแย่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกไปแล้วนี่ไงเนื้อหาบาดลึกเลย

ความหมายของเพลงก็แรงโดนใจหลายคนเลยนะคะ

คอฟเวอร์ซะเลยจ้าไปชมค่ะ

ยังไงล่ะเพลงนี้ที่สำคัญคือต้องมีอินเนอร์

แพทย์นับประพากับอาเรสซิ่งก็มี
อย่างพี่นุ้ยสุตีราก็ไม่ยอมตกเทรนด์นะคะ

แต่ละคนเล่นใหญ่มากเวอร์ไปชมค่ะ
เขาเลิกบ่ได้
มาเวิร์ตเป็นใครละ

อาทิตย์ก็เป็นยังแง่นะต่างมากนะเพราะเพลงนี้คุณผู้ชมขาวความรักนี่นะควรมีแค่สองคน
ค่ะ เออเอาเป็นว่าอันนี้เอามาให้ดูเพราะว่ามันดังมากจริง ใช่ค่ะ